ส่วนเรื่องนี้ช่วงนี้หลายท่านก็ต้องระวัง
ลูกสาวคนนึงก็กลุ้มใจ
เพราะว่าแม่เนี่ยผู้สูงอายุชอบแชร์ไลน์

นอกจากจะสวัสดีวันจันทร์ถึงอาทิตย์แล้ว

ลูกสาวก็คงจะได้รับการแชร์ด้วย

ก็เตือนแม่แล้วแม่ก็ยังไม่เชื่อนะคะ

ได้มีการแชร์ไปให้เพื่อนในไลน์อะค่ะมากกว่า สามสิบ ข้อความอะค่ะ แล้วก็แชร์ต่อวันเยอะมากเลยค่ะ ทางแอปพลิเคชันไลน์ของเรานะคะ จะขอบล็อกบัญชีของคุณนะคะ ภายใน สิบห้า นาทีค่ะ แต่ถ้าหลังจากนี้ถ้าคุณสกุณามีการส่งข้อความไปอีเอา ก

ส่ง ปิดถาวรเลยเหรอ

ข่าวโควิดไงบอกแล้วว่าอย่าแชร์อย่าไปเชื่อ

แรกเรา ฮะ อะไรไม่ใช่ไปสอนอเลยเหรอ ได้ค่ะคุณสกุณาคะดิฉันขอรบกวนเวลาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
โหลพรุ่งนี้คงไม่ว่างไปนะเพราะว่า
เราก็ ได้ค่ะเดี๋ยวก็รอหมายศาลไปเรียกที่หน้าบ้าน
เออ

เออนะคะก็คือลักษณะว่าปลอม
ปลอมเป็นเหมือนกับเจ้าหน้าที่ทางไลน์โทรมาบอกคุณอะ
ส่งแชร์ไลน์เยอะเกินไปแล้วนะ
เราจะระงับการใช้ไลน์ของคุณสิบห้านาที

เริ่มกลัวเดี๋ยวว่าแชร์ไลน์ไม่ได้แชทไลน์ไม่ได้
แต่ถ้าคุณยังไม่หยุดเราจะระงับการใช้ไลน์ของคุณเลย

ถ้างั้นเราไม่แชร์ก็ได้นี่ใช่ไหมเห็นสุดท้าย

นี่ค่ะคุณแอนเป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะ
คุณแม่หกสิบปีชอบส่งต่อข้อความทางไลน์เยอะมาก
เธอบอกเธอเตือนหลายครั้งแล้วแม่ไม่เชื่อ
ก็เลยต้องคิดหาวิธีให้แม่ลดลดลงมาหน่อย
ก็เลยให้เพื่อนโทรมาที่เบอร์คุณแม่
ตรวจสอบประวัติบอกเนี่ยตรวจสอบประวัติ
เห็นว่าแชร์ข้อความมากกว่า สามสิบ ข้อความ

อย่างที่เราท่านได้ยินกันนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากใช้วิธีการนี้ไป
ทุกวันนี้คุณแม่แชร์ข้อความน้อยลงมาก
แต่ถ้าท่านดูข่าวเย็นไทยรัฐท่านก็คงจะต้องรู้แล้ว
นี่ค่ะเหตุผลที่คุณแอนบอกยังไม่บอกความจริง
กลัวว่าเดี๋ยวคุณแม่จะไปแชร์ข้อความในไลน์เหมือนเดิมนะคะ
ปรากฏว่าอันนี้พอมีการโพสต์ออกมาเนี่ยนะคะ
คนในโลกออนไลน์บอกแหมที่บ้านผมก็เป็นเหมือนกันเลยนะคะ
คุณแม่พรุ่งนี้ชอบที่คุณแม่บอกพรุ่งนี้ไม่ว่าง

ก็คุยกันเป็นตุเป็นตะนะคะ